คุณผู้ชมครับมีสองสาวพริตตี้เขาไปทำงานที่ร้านเหล้าแถวราชพฤกษ์นะฮะ
ระหว่างทางขับรถกลับมาไปเจอกระบะคันหนึ่งนะกระพริบไฟใส่เหมือนไล่
แล้วก็เอาปืนไล่ยิงเขาเจ็ดนัดนะครับ
ตี้บอกว่ายืนยันดิฉันไม่ได้ปาดหน้าเขาไม่มีเรื่องกันมาก่อน
แต่ไม่รู้ว่าจะมาขับรถไล่ยิงกันแบบนี้ทำไมแล้วกระสุนมันเจาะที่รถด้วยแบบนี้

คือโชคดีที่มันไม่ได้โดนจังหวะที่คนนั่งอยู่ข้างหน้านะนั่นน่ะสิ

เธอก็ตกออกตกใจก็เลยเอาภาพนี้ไปโพสต์
เป็นรอยกระสุนปืนที่เจาะอยู่ท้ายรถเก่ง
พร้อมกับเล่าบอกว่าขณะขับรถกลับบ้านแถวบางบัวทองกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
จู่มีกระบะขับตามหลังมากระพริบไฟสูงใส่ไล่อยู่อย่างนั้นนะฮะ
ไล่ยิงอยู่เจ็ดนัดต้องขับหนีตายไปแจ้งความที่โรงพักบางใหญ่
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีสามของคืนวันออกพรรษาสิบสามตุลาคมนะฮะ
เมื่อวานผู้เสียหายสองคนเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
เพื่อไปให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วก็นำหลักฐานเป็นภาพถ่าย
ภาพจากกล้องวงจรปิดไปให้ตำรวจช่วยติดตามคนร้าย
นางสาวมนัสวีสิงหอนอายุยี่สิบสองปีซึ่งเป็นคนขับรถ
ขับรถมาจะกลับบ้านตามถนนบางกรวยไซน้อย
จะกลับบ้านแถวบางบัวทองนะฮะพอ
ไปถึงบริเวณหน้าตลาดเจ้าพระยา๘
เธอก็ไปเจอกับกระบาดสีดำคันนี้นะฮะแล้วก็เป็นคันที่ก่อเหตุ
โดยกระบาดคันนั้นเนี่ยขับตามมาคุณผู้ชมดูเส้นทางที่ขับนะฮะ
นี่กระบะคันนี้ขับตามเธอมาอืม
ยืนยันนะว่าตอนที่กระบะจะขับตามก่อนหน้านั้นไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อน
โอ้โหเนี่ยตรงยิงตรงปั๊มแก๊สสามนัดอะ
ขับจี้มาจี้มาเปิดไฟสูงกระพริบกระพริบใส่ก่อน
หลังจากนั้นได้ยินเสียงขึ้นสามครั้งเหมือนเสียงปืนปั้งปั้งปั้ง
เธอก็ตกใจเอ๊ะอะไรใครมาขับรถไล่แล้วก็มายิงปืนใส่
ก็ขับไปถึงวงเวียนการไฟฟ้านครหลวงบางใหญ่คุณผู้ชม
ก่อนจะเลี้ยวขวามุ่งหน้าไปที่บริเวณแยกบางภูน

ตอนแรกไม่มั่นใจว่ามันไล่ยิงฉันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
แต่พอขับไปก็ยังคงขับตามอยู่
วงเวียนเลยยังคงขับตามไล่ไปถึงนู่นนะฮะ

แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัดจนไปถึงสี่แยกบางภูน

รู้สึกได้ว่ารถโดนยิงเข้าที่บริเวณกันชนด้านหลัง
พอรถคันนี้เห็นว่ากระสุนถูกรถของเธอแล้ว
รถกระบะคันนั้นก็ขับรถขึ้นสะพานมุ่งหน้าไปยังถนนรัฐนาธิเบส

เธอก็เลยกลับรถใต้สะพานแล้วก็แวะปั๊มเพื่อโทรแจ้งตำรวจนะฮะ
ยืนยันว่าก่อนเกิดเหตุไม่ได้ขับรถปาดหน้าใครแน่นอน
แล้วก็ไม่ทราบว่าอีกฝ่ายลงมือเนี่ยจะเอาชีวิตเธอทั้งสองคน
หรือว่าอย่างไรเพราะไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
ก็เลยอยากฝากตำรวจนะฮะติดตามจับคนร้าย
คนขับกระบะคันนี้ให้ได้นะครับ

ว่าจากการสอบประคำผู้เสียหายให้การบอกว่า
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใครมาเลยนะครับ
หลังจากเกิดเหตุก็ให้ทางด้านของกองพิสูจน์หลักฐาน

ที่มันเป็นจุดเกิดเหตุตลอดเส้นทางนั้นด้วย
ตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไป
ทั้งเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันปัญหาส่วนตัว
ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ขยายผลติดตามตัวผู้ก่อเหตุต่อไป
เพราะยังไม่ทราบว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
มันเกี่ยวข้องกับการที่เธอไปทำงานที่ร้านเหล้าหรือเปล่า
หรือมีเรื่องแบบมีคนมาจีบแล้วไม่เล่นด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ถึงขั้นต้องไล่ยิงกันโอ้โหเป็นทางยาว
แล้วยิงกันหมดแม็กซ์เลยมั้งคะนั่นน่ะ